คุณผู้ชมคะมาถึงข่าวนี้หน่อยค่ะเป็นข่าวใหญ่ของวันนี้เลยก็ว่า
ข่าวใหญ่ประจำวันเลยนะฮะ ใช่ค่ะเพราะว่าปฏิบัติการที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
เป็นการบุกจับหลงจู้สมชายเนี่ยค่ะก็เป็นขาใหญ่บ่อนการพนันในภาคตะวันออกเนี่ยนะคะ
แล้วก็เนี่ยไปบุกจับได้ที่บ้านพักหรูที่ระยอง แล้วผบตรนะ เดินทางไปเลย
เดี๋ยวจะแถลงข่าวจะสอบสวนเรื่องนี้เองด้วยนี่ค่ะคุณผู้ชมปฏิบัติการที่เกิดขึ้น
ตำรวจภูทรภาคสองเข้าไปจับกลุ่มตัว
นายสมชายจุติกิจเดชาหรือว่าหลงจู้ ครับ
เวลาเรียกหลงจูต้องเรียกชื่อเขาด้วยนะ

เพราะว่าถ้าหลงจู้มันแปลว่าผู้ควบคุมร้าน

เดี๋ยวคนที่เป็นหลงจู้คนอื่น

เพราะว่าหลงจู้ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่โรงรับจำนำแล้วนะ

แต่ว่าช่วงหลังคือข่าวของหลงจู้สมชาย

กรณีเกี่ยวกับเรื่องของการผัวพันบ่อนพนัน

เจ้าหน้าที่ก็ไปบุกที่บ้านพักบ้านเลขที่หนึ่งห้า
ที่ถนนราชสามัคคีตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ

เจ้าหน้าที่เขาก็มีหมายจับสารแขวงจังหวัดระยอง

ให้มีการเล่นการพนันโดยไม่ได้รับอนุญาต
นี่คุณผู้ชมปฏิบัติการเมื่อเช้านี้เนี่ยนะคะ
ทีนี้พอจับกลุ่มตัวหลงจู้สมชายได้แล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปตรวจค้นบ้านพักค่ะ

รวมถึงต้องสอบปากคำหลงจู้สมชาย
ซึ่งเข้าไปเนี่ยก็เจอนะคะ
แล้วบ้านหลังนี้ดูอันนี้คือตอนที่ลูกศรที่เราชี้ให้เห็นเนี่ยค่ะ
นี่เป็นวินาทีในการเข้าไปจับกลุ่มนะฮะ
ใช่ค่ะเข้าไปถึงที่บ้านเนี่ยโอ้โหบ้านใหญ่โตเลย

คุณเจ้าหน้าที่ต้องกระจายกำลังในการตรวจสอบทั้งภายในบ้าน
แล้วก็โดยรอบพื้นที่หลายไร่ของคฤหาดหลังใหญ่บนเนินดินตรงนี้
ใช่ค่ะพอเข้าไปถึงเห็นรถหรูจอดอยู่สองคันนะ
แล้วก็บ้านก็มีรั้วรอบขอบชิดกำแพงสูงมาก

แล้วรอบบ้านเนี่ยมีกล้องวงจรปิดหลายสิบตัว
ทีนี้นักข่าวจริงก็ตามไปด้วยนะ
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องให้ผู้สื่อข่าวรออยู่ด้านนอก

ทีนี้มันก็มีรายงานด้วยว่าทางพลตำรวจโท
รอยอิงคภัยโรธผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
และรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสอง
จะมาแถลงเรื่องรายละเอียดในการจับกลุ่ม
ที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดระยองนะคะ
หรือไม่แน่นะพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขพบตร.
อาจจะเดินทางมาสอบสวนด้วยตนเองนะครับ
หลังจากนั้นจะนำตัวของหลงจู้สมชาย
แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนะครับ
ส่วนจะแถลงข่าวการจับตัวกี่โมงอย่างไร

แล้วก็จะมีการแถลงที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
หรือที่บชภาคสองชนบุรี
ก็จะแจ้งให้ทราบต่อไปนะครับ

เพราะหลงจู้คนนี้เขามีเส้นทางในธุรกิจสีเทานะครับ
เส้นทางของหลงจู้สมชายจุติกิเดชนะฮะ
คนดังเมืองระยองเป็นผู้ยิ่งใหญ่

แล้วก็เคยมีภาพถ่ายยืนยันความแนบแน่น
ของคนระดับบิ๊กทั้งระดับท้องถิ่นแล้วก็ระดับชาตินะครับ
เป็นนักธุรกิจสีเทาระดับประเทศ
ที่ถูกกล่าวขานมานานสำหรับหลงจู้สมชายเนี่ยนะฮะ
ก็มีคนก็ไปดูเรื่องของประวัติแล้วก็เส้นทางของหลงจู้นะฮะ

คนในวงการพนันเปรียบว่ามาจากผี

แต่ด้วยความใจถึงเติบโตจากคนเดินโพยหวย
ขยับเป็นเจ้ามือเป็นเจ้าของสารบริการในเมืองระยอง

ต่อมาก็ไปผัวพันกับแก๊งล็อกหวย
ก็คือกลมบางกรวยแล้วก็ชัยโคกสำโรงนะฮะ
แล้วก็นายสมชายเขาได้รับฉายาในขณะนั้น
ว่าเป็นชายระยองหรือว่าชายบ้านค่าย
หลงจู้สมชายรวยมาจากกรณีหวยล็อกปีสี่
ได้เงินมาเป็นสิบล้านนะคุณเขาไปลงทุนหวยล็อก
เขาบอกว่าล็อกในงวดของเดือนมิถุนายนปีสี่สี่
แต่ทีนี้ก็เข้าไปขัดผลประโยชน์สะดุดต่อเจ้าพ่อหวยสายอีสานเขาให้
เลยเกิดการเปิดโปรงขบวนการหวยล็อกของหลงจู้สมชาย
เกิดเป็นคดีแต่เขาบอกว่าหลงจู้สมชายก็รอดคดีมาได้นะฮะ
หวยล็อกที่เงียบไปนะครับชื่อเสียงของหลงจู้สมชาย
ก็กลับมาโด่งดังในยุทธจักรบ่อนพนันตู้ม้าแล้วก็ตู้สล็อต
เขาว่ากันว่ามีนักการเมืองฝั่งอีสานหนุนหลัง
แล้วก็ตำรวจระดับพลตำรวจตรีสายอีสานให้สัมปทานในเรื่องของบ่อนด้วยนะครับ
ทีนี้หลงจู้สมชายจะเดินหน้าเข้าสู่วงการบ่อนเมืองหลวงหรือว่าในกรุงเทพ
แต่ปรากฏว่าก็ไปไม่รอดฮะต้องกลับไปดูแลฐานเดิมที่ภาคตะวันออกนะฮะ
และคุณก็รู้ว่าพื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยนะครับช่วงปลายธันวาคมที่ผ่านมา
ปรากฏเป็นเหตุการณ์ว่ามีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ภายในบ่อนการพนันที่จังหวัดระยอง
นั่นแหละฮะเป็นต้นเหตุที่ทำให้ทางด้านของนายยกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเรื่องของบ่อนการพนันทั่วประเทศ
และถ้ามีเจ้าหน้าที่รัฐหรือมีคนมีสีเข้าไปเกี่ยวข้อง
ก็จะต้องปราบปรามเอาผิดทั้งหมด
และนอกจากนี้มีกรณีของการจับกลุ่มเสียโป้
ที่เขาว่ากันว่าเสียโป้ก็เคยทำงานให้กับหลงจู้สมชายเหมือนกันนะครับ
โดยเสียโป้เนี่ยที่มีฉายาว่าเศรษฐีนักบุญเนี่ย
ได้เงินมาจากหลงจู้สมชายแล้วก็เอาเงินนั่นแหละไปทำบุญทำทาน
ทำให้โดนเรื่องของการฟอกเงินด้วย
แล้วก็โดนจับไปเรื่องของการเปิดเว็บพนันออนไลน์ด้วย
แล้วเขาก็ว่ากันว่าจากกรณีการจับเสียโป้
มันก็เลยเป็นการเชื่อดไก่ให้ลิงดู
แล้วก็ตามจับหลงจู้สมชายต่อไป
นี่ค่ะคุณผู้ชมที่ได้ให้ดูภาพเนี่ยนะคะ
เพราะว่าบรรยากาศล่าสุดที่นักข่าวของเรารายงานมา

คุมตัวหลงจู้สมชายมาที่กองบังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดระยองแล้ว
หลายคนบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าจะมีภาพของการ
ใส่กุญแจมือหลงจู้สมชายได้
เพราะก่อนหน้านั้นโอ้โหพยายามที่จะทั้งจับกลุ่ม
แล้วก็ทลายบ่อนพนันที่หลงจู้สมชายอยู่เบื้องหลัง
จับได้แล้วก็ปล่อยแล้วก็รอด
แต่คราวนี้นะครับเป็นภาพนี่ควบคุมตัวมาเลยเตรียมแถลงเลยใช่ไหมฮะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าคราวนี้เนี่ยทางผบตรรวมถึงผู้ช่วยผ
ตรเนี่ยนะคะ ซึ่งก็เดินทางมาถึงแล้วเหมือนกัน ตอนนี้พลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินี้มาถึงแล้ว เดี๋ยวจะสอบสวนหลงจู้สมชายด้วยตัวเอง แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมรอติดตามได้เลย